คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่ต้องเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าของร้านทอง
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูว่ามีสาวคนหนึ่ง
มาขโมยทองแบบตีเนียนเธอทำยังไงไปดูครับ
นี่ฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านทองดีจริงสอง
ตั้งอยู่ในตลาดนิกรธานีซอยธรรมวิถี
ถนนธรรมวิถีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม ผู้หญิงคนนี้ครับเสื้อดำนี่แหละฮะ ค่ะ
ที่อยู่ในภาพนะเธอน่ะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาที่ร้านนี่อย่างหนึ่งเป็นจุดสังเกตแล้วนะ
อ่าเหมือนจะมีพิรุษจากนั้นครับทำทีเป็นลูกค้านั่นแหละ
มาดูสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท อะก็ดูไปดูมาเลือกอะเนาะ
ดูซิเส้นนี้เป็นยังไงเส้นนั้นเป็นยังไงสักพัก
ขอลองใส่ดูด้วยอะก็เหมือนลูกค้าทั่วไปนะ
เขาก็จะแบบเอามาลองกับคอดูเอ๊ะว่าใส่แล้วมันเข้ากับเราไหม
อ่า จากนั้นครับคุณผู้ชมดูให้ดีเดี๋ยวเราจะมีวงกลมแดงๆให้ด้วยนะครับ
เพื่อให้เห็นถึงพฤติกรรมของเธอเป็นจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอครับ
เธอเห็นไหมใช้มือแบบโอ้โห กวาดทองมาแล้วก็ใส่กระเป๋าแบบตี เนียนอะ เฮ้ยโอ้ไวมาก

คือในจังหวะนั้นเธอชีโบชีเบเห็นเจ้าของไหมเขาก้มๆ เงยๆ ก้ม
ไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกตกระเป๋ากระเป๋าเนี่ย รออยู่แล้ว

อรอที่จะให้ผู้หญิงคนนั้นยัดใส่ลงไปอยู่แล้วครับ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขารู้ตัวเลยนะ
ก็เลยรีบไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจก็มาแล้วครับมาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ดูแบบว่า
จุดเกิดเหตุว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วปรากฏว่า
ดูไปดูมาแล้วก็ตามมาได้ล่าสุดนะครับ
จับตัวได้แล้วครับนี่นี่จับได้ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนคะ ที่ร้านทองอีกร้านหนึ่ง
จะไปทำอีกเหรอ ใช่ครับชื่อว่าห้างทองเยาวราช
ที่ตั้งอยู่บริเวณตลาดหนองบัวนั่นแหละคืออยู่ในระแวกนั้นอะ
แต่เป็นร้านทองอีกร้านไงครับ คุณเกียรติศักดิ์ปิยพินโยภาพ
เจ้าของร้านทองก็คือห้างทองเยาวราชก็คือร้านทองอีกร้านหนึ่ง
ที่ผู้หญิงคนนี้ไปโผล่เนี่ยนะฮะเขาไปแจ้งความเอาไว้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาเล่าว่าตอนแรกเห็นผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาเห็นความผิดปกติแล้ว
แล้วท่าทางหน้าตามันมันคล้ายกับคนที่ไปก่อเหตุที่ร้านทองดีจริง
ทีนี้โทรไปแจ้งสายตรวจแต่ก็ตีเนียนนะตีเนียนนะว่าคุณลูกค้าดูเลย
แต่ในระหว่างนั้นคือแจ้งตำรวจแล้ว ยังไงตำรวจมาก็จับได้
แล้วก็ทราบชื่อนะครับว่าผู้ก่อเหตุก็คือนางนิพาพรลัดดาอายุ ยี่สิบหก ปี
นี่เธอนี่นั่งหน้าเศร้าเลยแล้วก็ยอมรับสารภาพว่า
สาเหตุที่ตัดสินใจทำแบบนี้เพราะเธอเพิ่งกลับมาอยู่ที่อุบลพร้อมลูกและสามีประมาณสักสามเดือน
ตกงานทั้งครอบครัวตกงานแล้วยังไงตกงานแล้วก็ไม่มีเงินแถมยังติดการพนัน
ตกงานไม่เท่าไหร่นะ ติดการพนันนี่แหละน่าจะเป็นเหตุจูงใจหลักเลย อืม
แล้วสิ่งที่เธอต้องทำลงไปเธอบอกว่าเธอกลัวว่าสามีจะรู้ว่าเป็นหนี้
เลยพยายามมาหาเงินใช้หนี้ด้วยการมาขโมยทองโอ้ โหคิดผิด แล้วน้องเอ้ย โ ถ
เรื่องของเรื่องทำแล้วครั้งหนึ่งสำเร็จไปก่อเหตุอีกหนึ่งร้านไง เออมันย่ามใจไง ย่ามใจอะ
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางนิพาพรนะครับ
ไปให้ผู้เสียหายที่ร้านทองดีชี้ตัวนี่นะครับ
นี่แหละฮะก็เห็นแล้วก็จำได้ก็ชี้ตัวว่ายืนยันว่าใช่บุคคลเดียวกัน
หลังจากนั้นจะนำตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อทำการดำเนินคดีต่อไปครับ
ต้องเตือนภัยกันจริงทุกวันนี้นะร้านทองนะ
ที่คิดผิดไปในทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอุทาหรณ์ที่เอามาให้ดูกันนะ
คิดผิดนิดเดียวชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะคะ